มันไม่มีหนทางที่จะหาเงินช่วยสามีได้แล้วค่ะก็พอดีเจอรายการนี้เป็นรายการที่แบบคนยากคนจนอย่างเราก็ยังมีหวังนะเนี่ยไม่ได้มากก็ได้น้อยแหละถ้าได้ไปอย่างเงี้ยค่ะ

สองขาคู่นี้
ที่มันเคยเดินเคียงอาย
สองแก้มที่เคยมอบให้ บ่เสียดายมัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหก
แผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย กล่าวสวัสดีคุณผู้ชม ทั่วประเทศไทยนะฮะ
ประเทศใกล้เคียงด้วยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะครับ
แน่นอนที่สุดครับทุกวันอาทิตย์

นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

เรื่องราวของชีวิตที่เข้มข้น

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เข้มข้น กันทุกวันเสาร์และ
วันอาทิตย์นะครับอยู่บ้านนั่งดู

จะได้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น
นอกจากนั้นยังได้ฟังเพลงเพราะ

รับไปเลยนะครับจากรายการของเรา
ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราเป็นที่พึ่ง
เป็นที่แห่งความหวังเป็นที่ที่จะทำให้ชีวิตของครอบครัวเขา

ไปชมเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ ชื่อเกดแก้ว
นามสกุลปทุมไทย ชื่อเล่นชื่อจิ๋ม อายุ สี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่กับแฟนและ
ก็ลูกสาวที่อพาร์ตเมนต์แถวรามอินทราสามีอายุหกสิบค่ะห่างกับสามีสิบแปดปีค่ะก็
รู้ว่าเขาอายุมากนะคะรุ่นพ่อรุ่นแม่หนูนะ

เห็นแล้วก็ถูกชะตาสิบกว่าปีคือหลัง

และครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยกัน

อายุสามขวบครึ่งค่ะ

อายุหกสิบปีเป็นแฟนของจิ๋ม

แต่น่าสงสารตอนนี้แกป่วย

ยืนไม่เกินห้านาทีก็ต้องนั่ง

ดูลูกอยู่คนเดียวที่ห้องนะครับ
เวลาแฟนหนูมาเคาะประตูเรียกนะ

เพราะมันตอนเช้ามันจะอากาศเย็นมันยิ่งปวด
ทำอะไรช่วยแกไม่ได้นอกจากเลี้ยงลูก
แค่พอกระเถิบกระเถิบเอาลุกเดินลำบากค่ะพี่

คือเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะเป็นอย่างหนักเลย
ไปโดนควันโดนฝุ่นโดนอากาศ
เขาก็ไอทั้งไอทั้งจามนะคะเป็นเยอะ
หมอบอกว่าคุณเป็นหลอดลมตีบนะเนี่ย
นอกจากนี้แกเป็นโรคลิสีดวงด้วยค่ะ
เวลาเราถ่ายมาแล้วเหมือนกับมันไปเสียดสีกับกับหัวมันนะคะ
แล้วมันก็แตกพอแตกแล้วเลือดมันจะออก
พุ่งจี๊ดจี๊ดจี๊ดออกมาเป็นเลือดสดๆเลยค่ะ

ผมไปนั่งเต็มโถส้วมเลย
นั่งไม่ได้แล้วก็ต้องลุกอะครับปวดท้องก็ปวดหายไปเลย

ถ้าถ้าเลือดไม่ออกหรือเลือดออกน้อยออกมาก

ก็คือถ้าเขาออกจากบ้านไปเนี่ย

นานถ้าทั้งวันก็โทร
ก็ได้ยินเสียงก็คิดว่าเขายังอยู่นะ
เคยมีไหมคะสายแปลกโทรมาแล้วไม่กล้ารับ
กลัวเขาจะบอกว่าสามีเกิดอุบัติเหตุไหมอะไรไหม
เคยมีค่ะแต่แกบอกว่าพี่ไม่เป็นไร

ไม่กระเด็นไปชนรถเก่งเขา
แล้วคนชนก็หนีไปเลยค่ะ
พี่เซฟเดี๋ยววันนี้หนูจะทำเพื่อพี่เซฟกับลูกนะ

คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ผ่านคืนวัน ก็ยังฟังตรึงเสมอ ได้ครับ และตอนนี้นะครับเธอ

แล้วนะครับขอต้อนรับคุณเกดแก้วนะครับขอเอาความเจ็บ
วดที่หลังมาเป็นพลังสู้

คุณเกดแก้ว สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ที่คุณเกดแก้วได้ขึ้นมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแห่งนี้นะครับ
ซึมเศร้าเป็นไงบ้างคะดีขึ้นไหม นะฮะคืออะไรคะ ดีขึ้นอยู่ค่ะ อันนี้คือเป็นคนจิตอ่อนนะคะ ไปไหนวิญญาณ สิ่งลี้ลับอะค่ะ อันนี้
ก็เลยก็เลยอันนี้ได้มาจากไหนครับ

แกพอมีคาถามาจากพ่ออยู่ค่ะ
เอาจริงเห็นอะไรพี่เกดแก้วเวลาเห็น

เห็นเป็นผีค่ะถ้าวันพระวันโกนนี่มันจะ

อ๋อ อืมเขาเรียกว่าผลจิตอ่อน

แล้วเป็นไงพอใส่แล้วเป็นไงครับ ใส่แล้วก็
สามีเป่าให้อย่างนี้เลย
อันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง

ก็ถ้าใส่ไว้แล้วใจดีขึ้น

มั่นใจเวลาเดินผ่าน ที่น่ากลัวน่ากลัวมันก็มั่นใจค่ะ
ณตอนนี้มีอะไรที่น่ากลัวไหมคะ?

ก็คุณเกดแก้วนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นนักสู้ชีวิตอีกคนนึงในหลายคน
ผมคิดว่ามีหลายท่านที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ดูรายการของเรา

เกิดแรงบันดาลใจอยากจะไปอยู่ในนั้นบ้างอยากจะเป็นนักสู้ชีวิตบ้าง
พอดูแล้วครั้งแรกที่พบกันทางหน้าจอโทรทัศน์ เห็นเป๊กเห็นคุณป๋าพี่เกดแก้วรู้สึกยังไง
ที่แรกก็แปลกใจเหมือนกันนะคะมีรายการร้องแบบนี้ด้วยเหรอลูกทุ่งที่เราชอบฟังนะคะ ครับ
ดูรายการของเราแล้วพี่เกดแก้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่เราคนเดียวที่ลำบากไหมคะ
ก็มีคนอื่นที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาออกรายการของเราได้มาเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาพี่ดูแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีกำลังใจนะคะว่าเออเขายังหนักกว่าเราก็มีนะบางคนเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายก็มี
แต่เรายังไม่ถึงขั้นต้องเป็นมะเร็งแต่ว่าถ้านานไปเป็นอมภาษณ์แน่นอนค่ะมันจะเดินไม่ได้
ก็สุดท้ายการสมัครมาในรายการของเราก็เป็นผลนะคะพอทีมงานโทรไปเป็นยังไงบ้างพี่เกดแก้ว
ดีใจมากเลยค่ะพอดีวันนั้นเข้าพรรษาลูกออกพรรษาบอก เรากลับบ้าน พี่เขาโทรไปนะคะ

ไอ้หวัดดีค่ะอะไรเนี่ยค่ะนี่รายการร้องได้ให้ล้านนะคะโหดีใจค่ะดีใจตั้งแต่ฮ่าร้องได้ให้ล้าน
แล้วปุ๊บรีบไปถึงบ้านรีบไปพูดให้แม่ฟังยังไม่ไม่ถึงบ้านโทรไปบอกแม่แม่แม่ร้องได้ให้ล้านที่โทรมาแต่ไม่รู้จะได้ยังไม่ได้ มาเทสมาถ่ายอะไรแต่ดีใจมาก

สุดท้ายได้มาจริงตลอดในรายการที่เราถ่ายทำกัน รวมครั้งนี้ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจที่เออ อย่างน้อยสิ่งที่เราหวังคือมันไม่มีหนทางที่จะหาเงินช่วยสามีได้แล้วค่ะเพราะว่า เหมือนคนพิการนะคะแล้วแก่แล้วงานโรงงานก็ไปทำไม่ได้แล้วเขาไม่รับแล้ว ถึงรับก็ไปไม่ได้ค่ะเพราะสภาพ ค่ะ

บากคราวนี้ ไม่มีหนทางอื่นเลยค่ะก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงอะค่ะชอบฟังชอบร้องตามอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นรายการที่ถูกใจโดนใจเราเลยว่าโอ้ คนยากคนจนอย่างเรา
คุณแม่จ๋าคุณแม่ทองขันก็มานั่งอยู่ด้วยกันสามครั้ง
ได้ฟังเรื่องราวชีวิตของลูกสาว
รวมถึงเรื่องราวความรักด้วยความลำบากในการที่จะต้องสู้กับเรื่องสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นของลูกสาวเองหรือว่าของลูกเขย

แม่ก็สงสารลูกว่าแม่ก็รู้มาตลอดแหละว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็
ลูกเขยก็แก่เท่ากับแม่ยายพ่อตา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เซฟอายุเท่าไหร่ฮะ หกสิบเอ็ด

ลูกเขยคนนี้ดียังไงคะแม่ค่ะ

ดีทุกอย่างดีกับลูกเราทุกอย่าง
ลูกเราเป็นขนาดนี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่ดูไม่แลแล้วเขาไปได้อย่างนี้

พ่อแม่มีอะไรไม่มีอะไรเขาก็ไม่นั่น
เขาไม่เคยว่าเคยบ่นลูกสาวคนนี้ก็ดีเกิดมา
ไม่เคยด่าติเตียนพ่อแม่คำหยาบคำเค็มไม่เคยมี รักกันชอบกันขนาดนั้น
ตอนว่าจะไปแต่งแม่ว่าไม่ต้องตรงต้องแต่งแล้ว
เงินทองแม่ไม่สนแล้วอยู่ด้วยกันไปเลย
ความรักนะคุณแม่เนาะคู่นี้ก็ถือว่าคุณแม่ก็โอเค
คุณแม่พี่เซฟนี่เขาดูแลดีทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ
คุณแม่ก็พึงใจทีนี้ถามพี่เซฟว่าดูแลภรรยายังไงบ้าง
กิจวัตรประจำวันที่พี่ต้องดูแลปฏิบัติภรรยายังไงบ้าง
ก็ ทำทุกอย่าง ที่ ไม่ให้เขาช้ำอกช้ำใจไม่ให้เราน้ำเสียใจเพราะเรา
ไม่เคยด่าไม่เคยบ่นเคยว่าอยากกินอะไรถ้ามีความสามารถซื้อให้กินได้ก็ซื้อให้กินทุกอย่าง
ที่ชอบร้องเพลงมาตั้งนานแล้วฝึกเลยแล้วไปสมัครได้เลย
ถ้าโชคดีเราจะได้เงินสักก้อนหนึ่งที่จะกลับไปอยู่บ้านตามที่หวังไว้
เพราะว่าเราจะหาที่อื่นมันไม่ได้แล้วแน่นอน ก็สมัครมา
พอรายการตอบรับไปพี่เซฟดีใจไหมพอได้ยินดีดีใจสุดสุดเลยครับ
ดีใจแบบคือความหวังเห็นเลยเห็นเลยเห็นแสงสว่างแล้วครับ เอาล่ะ
ในเมื่อพี่เซฟและพี่เกดแก้วบอกว่าแหมพอรายการโทรไปตอบรับ
เท่ากับว่าแสงสว่างสาดส่องมาในครอบครัวใช่ครับ
ที่กำลังจะหม่นหมองนะให้มันสว่างมากยิ่งขึ้น
วันนี้เราต้องจับมือกันค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่เกดแก้วพี่เซฟ
คุณแม่ป่านุ่มและเป๊กและทุกคนที่อยู่ในห้องส่งและคุณผู้ชมทางบ้าน
ประสานพลังกันนะคะส่งใจนะคะมาเชียร์พี่เกดแก้วกัน
เพราะว่าเพลงต่อไปนี้จะเข้าสู่เพลงที่สามนะคะมูลค่าสี่หมื่นบาท
พี่ตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งแสนตอนนี้สะสมไปแล้วนะคะสองหมื่นบาท
เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นคือสี่หมื่นบาทครับโอเคไหมตัวช่วยยังอยู่ครบ
นะครับสามตัวช่วย ในรอบนี้ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขัน
เกดแก้วอยากพูดอะไรกับสามีไหมคะ ก็พูดเหมือนเดิมอะค่ะ
จะสู้เพื่อครอบครัวนะคะเพื่อพี่เซฟเพื่อลูกค่ะจะสู้ค่ะ สู้ค่ะ

ฝั่งพี่เซฟล่ะคะ ตอนนี้พี่เกดแก้วฮึกเหิมมาก
พร้อมที่จะสู้อย่างสุดกำลังเท่าที่เธอจะคว้าไปได้
พี่เซฟเองล่ะคะมีอะไรจะบอกพี่เกดแก้ว ก็ขอให้ทำได้เต็มที่
มีสติ ไม่ต้องวอกแวก ตั้งใจมั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจใช้ตัวช่วย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ตะโกนดังให้ฟังหน่อยว่าจิ้มโชคดีนะ
คิมโชคดีนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ ค่ะโอเค มา ได้รับกำลังใจกันท่วมท้น นะฮะ
คุณผู้ชมในนี้ก็ส่งกำลังใจอยู่แล้ว
นะครับทางบ้านก็แน่นอนส่งกำลังใจทุกคนที่นั่งชมอยู่หน้าเครื่องรับโทรทัศน์ของท่าน
ตอนนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาครับ
เกดแก้วเป็นยังไงคะเพลงนี้มั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจอยู่ค่ะ ค่ะ ว่าจะได้ครบทุกคำ
คุณเกดแก้วครับก็อย่างที่บอก

หยุดได้เหมือนเดิมนะครับถ้าบอกว่าหยุดก็รับสองหมื่นบาทนะครับ
แต่ถ้าสู้ ก็มีสิทธิ์ลุ้นต่อนะครับแต่อย่าร้องผิดเท่านั้นเองนะครับ
ตัวช่วยยังอยู่ครบ ตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเกดแก้วครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ยังอยู่ครบทั้งสามแผ่นที่เลือกใช้ได้จากทั้งหมดหกแผ่น
เพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

ขอให้นึกเนื้อให้ถูกต้องทุกคำ
ขอให้เงินสี่หมื่นเป็นของพี่เกดแก้ว

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
สามเพลงมาครับสู้ค่ะ
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ
หมดสิทธิ์เรียกร้อง รักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
สามสิบบาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกลฉันคอยไกลเธอในฝัน
ห่วงใยจากใจของฉัน เธอเคยจะรู้หรือเปล่า
ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จู่
จุด
ใจที่ร้องจบค่ะ มันเป็น ดีใจที่ร้องจบ
อยากให้มันจบเร็วค่ะมันจะได้รู้
ถ้าสมมุติว่าได้แสนนึงจริงเลยความรู้สึกจะเป็นยังไง?
มันไม่มีอะไรเปรียบเทียบหรอกค่ะคุณเป๊กกี้
ก็ไม่มีบัญชีน่ะมันไม่วิ่งเลยบัญชีน่ะ ไม่ทัน
ที่จะเอาไปเข้าแบงค์มันก็หมดซะก่อน